เรื่องใหญ่ที่เราต้องให้พื้นที่ในทุกวันค่ะ

จำนวนยังไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ

คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการลงพื้นที่

นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรี

และติดโควิดสิบเก้าทั้งครอบครัว

ตอนนี้ก็ต้องมีการปิดสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีสามวันนะคะ
คือตัวนายศักดิ์ชัยก็บอกว่าตั้งแต่วันอังคาร
เริ่มมีอาการเจ็บคอนิดหน่อย
พอวันพุธได้เข้าประชุมสภา

ก็คือการตรวจโควิดสิบเก้าด้วยตนเอง
ปรากฏว่าขึ้นสองขีด

บอกว่าก็ตกใจนะตกใจเลย
ติดต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรี
ขอตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ก็พาครอบครัวไปหมดเลยทุกคนค่ะ
มีตัวนายกไก่เองภรรยา
ลูกชายสองคนคนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่งสองขวบ
ปรากฏว่าติดเชื้อทั้งครอบครัว
เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ล่าสุดคุณหมอบอกว่าเชื้อลงปอด
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ให้ยาทางสายน้ำเกลือ
แต่ว่าไม่ได้ใช้ยาฟาวิพิราเวีย
เพราะว่ายาฟาวิพิราเวียไม่สามารถรักษาได้

ภรรยากับลูกยังโชคดีหน่อยเชื้อยังไม่ทันลงปอด

นายกไก่ก็บอกว่าได้รับวัคซีนแล้วสามเข็มด้วยซ้ำนะคะ
ได้รับวัคซีนสามเข็มแล้วด้วยซ้ำค่ะ
และยืนยันว่าใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นทุกครั้งที่ออกไปพบปะประชาชน
แต่ยังติดเชื้อ ท่านบอกว่าไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าติดติดตอนไหนอะค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วสามเข็มใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แล้วติดเชื้อแล้วเชื้อลงปอดแล้วด้วยอะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ
ทุกอย่างดีหมดพี่ตอนนี้ลุ้นลุ้นไอ้นี่อย่างเดียว
ว่าว่าถ้าถ้าปอดฝ้ามันลดลดลงก็ถือว่าโชคดีครับพี่
อ้าวนี่แสดงว่ามีลงปอดแล้วเหมือนกันดิ

ครับ นี่ก็เลยไอ้ยาไอ้ฟาฟาวิเอาไม่อยู่ครับ
ก็เลยต้องเป็นฟาเป็นยาไอ้อีกตัวหนึ่งขวดสามหมื่นแปดอะพี่สามหมื่นเก้าพี่
คุณผู้ชมคะก็เลยฝากผ่านทางไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะว่า
นายกไก่บอกขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี
และพื้นที่ใกล้เคียงที่ให้กำลังใจกับทางครอบครัวนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการที่หดหู่กันจริง
ก็เลยต้องฝากถึงทุกคนว่าต้องมีวินัยระมัดระวังอย่าประมาท
ถ้ามีอาการสุ่มเสี่ยงไม่สบายก็ให้รีบตรวจแล้วก็รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
ซึ่งยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ค่ะยังหมื่นกว่าอยู่นะคะ

ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ
เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยสิบเจ็ดราย
อดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสาม ราย
แต่ผู้ที่เขารับการรักษาอาการดีขึ้นแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ